เอามาแล้วค่ะสำหรับกรณีที่ใครหลายคนติดตามอยู่
ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ
กรณีผู้กำกับโจ้พร้อมกับพวกเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะ
จากกรณีที่นำตัวผู้ต้องหาเกี่ยวกับเรื่องของคดียาเสพติดค่ะ
มาทรมานจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ณวันนี้ค่ะตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางพิศนุโลก
หลังจากที่ย้ายมาจากเรือนจำจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ด้วยเหตุผลที่บอกว่าถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำนครสวรรค์
แล้วไปเจอกับบรรดาผู้ต้องหาที่ผู้กำกับโจ้เนี่ย
เคยควบคุมตัวมาก่อนเคยไปจับเข้ามาก่อน
ทลายแก๊งยาเสพติดเข้ามาก่อนเนี่ย

เดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เรือนจำขออนุญาตศาลจังหวัดนครสวรรค์
ย้ายตัวพันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลนะคะ
หรือผู้กำกับโจ้พร้อมกับพวกเจ็ดคนค่ะ
ไปคุมขังที่เรือนจำกลางพิศนุโลก สิบสอง วัน
กำหนดคือ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายน

เนื่องจากเรือนจำนครสวรรค์เป็นพื้นที่สีแดงอันนี้เหตุผลแรก
เป็นพื้นที่สีแดงมีการระบาดของโควิดสิบเก้า
และมีพื้นที่ควบคุมแดนเดียวก็คืออยู่รวมกัน
ส่วนเรือนจำกลางพิศนุโลกเป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูง
มีพื้นที่ควบคุมหลายแดนสามารถควบคุมผู้ต้องขัง
คดีสำคัญแยกต่างหากได้
เนื่องจากผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนเคยเป็นตำรวจ
ก็ต้องแยกขังจากผู้ต้องขังคนอื่นเพื่อความปลอดภัยค่ะ
โดยมีรายงานว่าหลังจากที่ผู้กำกับโจ้เข้าไปในเรือนจำแล้ว
ร้องขอกระดาษกับปากกาอยากจะเขียนจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่

กรมราชธรรมจัดหาให้ตามระเบียบ
และนำจดหมายไปตรวจสอบถ้อยคำต่างๆก่อนที่จะส่งให้ต่อไปนะคะ
นายนรงจุ้ยเสยเป็นผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิศนุโลกค่ะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าหลังจากที่รับตัวผู้กำกับโจ้
พร้อมกับพวกมาฝากขังแบ่งออกเป็นสองชุด
ชุดแรก ห้า คนที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ให้อยู่ที่ชั้นสอง
ส่วนผู้กำกับโจ้กับตำรวจที่ควบคุมตัวได้ภายหลังอีกหนึ่งคน
ให้อยู่ชั้นสามไม่ได้แยกขังเดี่ยว
ยืนยันว่าปฏิบัติกับผู้ต้องขังเท่าเทียมกันทุกคน
คืนแรกที่ผ่านมาค่ะสังเกตอาการของทั้งเจ็ดคน
โดยเฉพาะผู้กำกับโจ้เครียดอย่างเห็นได้ชัด
แต่บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ต่อมามีอาการผ่อนคลาย
และผ่านการตรวจโควิด สิบเก้า เข้าสู่กระบวนการกักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน
ช่วงแรกที่อยู่ในเรือนจำจะมีพยาบาลคอยดูแลตลอดนะคะ
สิงหาคมจะมีนักจิตวิทยาและนักสังคมสงเคราะห
เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับผู้กำกับโจ้และพวก
เพื่อประเมินสภาพจิตใจค่ะ
นายโชคชัยอ่างแก้วทนายความของผู้กำกับโจ้นะคะ
เปิดเผยถึงกรณีที่ตอนนี้เอานับจนถึงวันนี้
ยังไม่มีการยื่นขอประกันตัวแต่อย่างใดเนี่ยนะคะ
ทนายความบอกว่าก็ช่วงที่ผ่านมารับหน้าที่ทนาย
การมารับหน้าที่ทนายมีความกระชั้นชิด
ไม่มีเวลาเตรียมเอกสารเลยไม่มีเวลาเตรียมหลักทรัพย์
ไม่มีเวลาเตรียมข้อมูลต่าง
มองว่ามีทนายความของผู้ต้องหารายอื่น
ยื่นขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนหลายคน
ก็คัดค้านไปไม่ได้รับการประกันตัว
มองว่าการยื่นขอประกันตัวในชั้นนี้มันไม่เป็นผล
แต่เดี๋ยวเรื่องนี้จะทำในภายหลัง
ขณะเดียวกันนะคะยังชี้แจงกรณีที่ผู้กำกับโจ้
ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ทั้งที่แถลงกับสื่อมวลชนต่อหน้าสาธารณะยอมรับผิดเพียงผู้เดียว
ทนายบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา

ข้อหาผู้กำกับเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยเกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดี
นอกจากนี้ทนายเรียกร้องให้มีการตรวจสอบคลิป
ขณะที่เกิด เหตุการณ์ขึ้นอย่างละเอียดอีกครั้ง

ภาพและเนื้อหาบางช่วงมันถูกตัดออกไป
ซึ่งจะเดินหน้าหาคลิปฉบับเต็ม
มาไขข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ

มันเป็นหน้าที่ของทนายนะคะไม่ว่าจะผิดหรือถูก
ทนายเขาก็จะทำอย่างเต็มที่ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ

และผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งเจ็ดนาย
จะเข้าสู่กระบวนการกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าล่าสุดทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แล้วก็มีการสอบสวนข้อเท็จจริงว่าคดีนี้
จะมีผู้ใดกระทำผิดในขั้นตอนใดอีก
หรือไม่อย่างไรนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
ซึ่งก็มีนายตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนแล้วก็ชุดศูนย์ห้าที่เหลือ

ว่ามีผู้ที่ร่วมกระทำผิดกับผู้กำกับโจ้ด้วยหรือไม่
โดยระบุค่ะว่าจากการตรวจสอบขยายผลพบว่า
ตำรวจที่คุมตัวผู้เสียชีวิตจากจุดที่เกิดเหตุมาสภ.เมืองนครสวรรค์
หลังมีการล่อซื้อยาเสพติดนั้นเนี่ยมีประมาณ สิบห้า สิบสามถึงสิบห้า คน
แบ่งออกเป็นสองส่วนแบบนี้นะคะส่วนแรกคือตำรวจชุดล่อซื้อ
มีหลักฐานการลงบันทึกประจำวันระบุวันที่สี่สิงหาคม
เวลา ยี่สิบ นาฬิกาว่าได้นำธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท หกสิบสี่ ฉบับ
ระบุหมายเลขทุกฉบับไปล่อซื้อไอซ์จากนายวิน
ไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงภายในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ
ทั้งยังมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องแล้วก็แฟนสาวของผู้เสียชีวิตยืนยันชัดเจน
ที่สำคัญมีหลักฐานชี้ชัดได้ว่ามีการไปล่อซื้อจริง
รวมทั้งมียาเสพติดเป็นยา ยาบ้าจำนวนหนึ่ง
แล้วก็ไอซ์เนี่ย สามจี ซึ่งทำให้เป็นที่น่าเชื่อได้ค่ะ
เป็นการกระทำโดยชอบส่วนที่สองก็คือตำรวจชุดที่จับกลุ่ม
แล้วก็นำตัวผู้เสียชีวิตเข้าสู่ขั้นตอนไปขยายผลตรงเนี้ย
แบ่งได้อีกสองส่วนนะคะส่วนแรกก็คือส่วนที่เข้ามาที่ห้องสืบสวน
ซึ่งก็อยู่ระหว่างการหาพยานหลักฐานว่ามีการกระทำความผิดเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ
ส่วนที่สองส่วนนี้ก็คือกรณีการขยายผลด้วยการนำถุงมาคลุมศีรษะผู้เสียชีวิต
ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งเจ็ดราย
แต่ก็มีตัวละครที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะคะซึ่งตรงเนี้ยอยู่ในขั้นตอนการขยายผลนะคะ
สำหรับบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีในระหว่างการขยายผลที่บันทึกล่าช้า
เนื่องจากว่าหลังเกิดเหตุต่างคนต่างก็ตกใจแล้วก็หลบหนีไป
ก็ไม่ได้นำบันทึกเข้ากระบวนการเหมือนกรณีทั่วไปนะคะ
สำหรับบุคคลที่พาผู้กำกับโจ้มามอบตัวหลายคนก็เอ๊ะใครนะคะ
ที่นี่เนี่ยอยู่ในรถคันนี้นะคะก็เกิดความสงสัยว่าคือใคร
ทีนี้มีการไปตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นอดีตข้าราชการซึ่งพบว่าไม่ได้ให้ที่พักพิงหรือช่วยเหลือ
แต่เป็นเพียงการแนะนำให้มามอบตัวในคดีนี้จนได้มอบตัวในที่สุดค่ะ
ส่วนวิธีการในบ้านของผู้ที่ช่วยเหลือนะคะมีข้อมูลก็คือเป็นกล้องวงจรปิด
ปรากฏมาแต่ไม่ขอเปิดเผยยืนยันข้อที่จริงได้ว่าไม่ได้เป็นการให้ที่พักพิง
เพียงหวังให้ความช่วยเหลือเท่านั้นค่ะ
ทีนี้มันยังมีอีกหลายคำถามนะคุณผู้ชมที่สังคมอยากได้คำตอบ
หนึ่งคำถามที่สังคมอยากได้คำตอบคือพอ
ผู้ต้องหาคือมาวินเนี่ยหมดสติ
ใครเป็นคนนำตัวผู้ต้องหาไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้เราก็มีข้อมูลที่น่าสนใจ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราไปได้ภาพเป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เห็นว่าภูมิกับโจ้เป็นคนนำมาวินไปส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเอง
แล้วไปบอกกับเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินว่า
ผู้ต้องหาวูบหมดสติระหว่างถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดนะฮะนี่
ภาพนี้คือหลักฐานที่เห็นได้ชัดว่าภูมิกับโจ้เขาไป

มีตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดศูนย์ห้าของสพเมืองนครสวรรค์ด้วย
นำตัวมาวินไปส่งโรงพยาบาลที่แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลปรินส์ปากน้ำโพ
มีรถพยาบาลนะฮะมีรถนำมาส่งที่โรงพยาบาลสองคัน
คันแรกเป็นรถของตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดศูนย์ห้าสพเมืองนครสวรรค์
แล้วคันนี้แหละมาวินอยู่ในรถ
แล้วอีกคันคือรถของภูมิกับโจ้
เราวงให้เห็นขีดให้เห็นแล้วว่าใครเป็นใครอย่างไรบ้าง
แล้วมาวินอยู่ตรงไหนนะครับ
จากข้อมูลการสอบปากคำพบว่าทีมแพทย์แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลปรินซ์ปากน้ำโพบอกว่า นายมาวินเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนบ่ายโมงคือ สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของวันที่ห้าสิงหาคม โดยร้อยตำรวจโทธรณินหรือว่าหมวดต้องคนที่ใส่เสื้อสีแดงๆเนี่ยนะฮะเป็นคนปั๊มหัวใจขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเห็นไหมฮะเสื้อสีแดงนะครับ ส่วนผู้กำกับ

ว่าผลเอ็กซเรย์ปอดผิดปกติมีเลือดเป็นกรดสูงและคนไข้หยุดหายใจไปนานจึงต้องอาศัยแพทย์ที่เชี่ยวชาญรวมไปถึงมันเป็นคดีเรื่องของยาเสพติดเลยต้องให้โรงพยาบาลของรัฐนำตัวไปดำเนินการต่อหลังจากที่ปั๊มหัวใจและชีพจรกลับมา ซึ่งแพทย์ของโรงพยาบาลปรินซ์ปากน้ำโพก็ได้ใส่สายยางเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะตรวจสารเสพติดตามข้อมูล
ที่ภูมิกับโจ้แจ้งเอาไว้นะครับ ทีนี้เอกสารที่เราได้มาเป็นประวัติการรักษาของโรงพยาบาลปรินซ์ปากน้ำโพระบุว่า มาวินถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาที จากนั้นเริ่มปั๊มหัวใจแต่ไม่มีชีพจร
ต้องใช้ยากระตุ้นการเต้นของหัวใจช่วง สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
และสิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ชีพจรกลับมาเต้นเจ็ดสิบครั้งต่อนาที
แต่มาวินไม่ลืมตาและไม่มีการเคลื่อนไหวใด
คุณหมอก็เลยให้ยาอย่างต่อเนื่องและเพิ่มยาความดัน
ยากระตุ้นการเต้นของหัวใจนะครับ
ใช้เวลาการรักษานานสามชั่วโมงแต่สุดท้ายหัวใจหยุดเต้นอีกครั้ง
เนื่องจากภาวะเป็นกรดในร่างกายก่อนจะติดต่อหาเตียง
เพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสวรรค์ประชามรักษ์
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ส่วนเหตุการณ์หลังจากนั้นต้องรอข้อมูลการสอบปากคำแพทย์
พยาบาลเป็นเวรและผู้เกี่ยวข้องของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ต่อไป
ซึ่งส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนั้นเนี่ยเขามีการดำเนินการอย่างไรต่อ
และอาการของมาวินนั้นเป็นอย่างไรต่อไป
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่และก็อยู่ในความสนใจของประชาชน
รวมทั้งต้องขยายผลต่อด้วยว่ามีคนเคยเจอการกระทำของชุดนี้
ลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับ
ก็เป็นหน้าที่ของเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย
นะคะแล้วก็จะมีการชี้แจงออกมาเป็นระยะแบบนี้นะคะ